เป็นเรื่องครอบครัวเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องครอบครัวชาวบ้านเขานะคะ
แต่เรื่องนี้คือมันเป็นข่าวตั้งแต่ต้นเราก็เลยอยากตามให้สุดทาง
เป็นเรื่องราวของครอบครัวนางสาววนิดาที่เขามีสามีชื่อนายชัยนรงค์
นางสาววนิดาอายุสักสามสิบได้นายชัยนรงค์อายุห้าสิบ
มีลูกสาวชื่อน้องอีหวา อายุหกขวบ
นางสาววนิดากับน้องอีหวาเนี่ยหายไปจากบ้านที่อุดรธานี
เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
มีนาคมมีคนไปเจอศพศพหนึ่งลอยอยู่ในห้วยหมักแข้งที่อุดร
เป็นคลองส่งน้ำ นึกว่าเป็นศพของนางสาววนิดา
บอกว่าลูกสาวแม่แน่สุดท้ายตำรวจเรียกตัวแม่
และนายชัยนรงค์สามีของนางสาววนิดาไปที่โรงพัก
เขาก็นึกว่าเออไปคุยขอข้อมูลอะไรเพิ่ม
สุดท้ายเนี่ยสิบหกมีนาคมเนี่ย
ตอนที่แม่กับสามีไปนั่งอยู่ในโรงพักนะ
นางสาววนิดากับน้องอีหวาลูกสาว
เดินกลับมาแบบมีชีวิตอยู่ทั้งคู่แบบนี้โอ้โห
มีนาคมด้วย แม่ดีใจมาก

นายชัยนรงค์สามีดีใจมาก
แต่ความดีใจของนายชัยนรงค์มันต้องแบบเปลี่ยนไปอะครับ
เพราะภรรยาตัวเองกลับมาพร้อมสามีใหม่
แฟนใหม่ที่ชื่อว่าในอ้วนอายุสามสิบหกปี

ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ วนิดาเขาให้ผมขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปส่งที่บขส.
แล้วมีผู้ชายมารับวันนิดาเนี่ยก็เอากระโปรงกระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้าไปไปกับลูกสาว
ใช่แล้วสุดท้ายนางสาววนิดาก็ยอมสารภาพกับแม่
และอดีตสามีของตัวเองว่าหนีไปกับผู้ชายคนใหม่ที่ชื่อว่าในอ้วน
อายุสามสิบหกปีเพราะแอบคบกันมาสองปีกว่าแล้ว
โดยที่อดีตสามีไม่รู้เลย นายชัยนรงค์ก็ใจดีมาก อืม
อันนี้ตอนก้มกราบขอโทษนะ ในคืนวันที่สิบหกมีนาคมนะ ในคืนวันนั้น
ที่โรงพักนะคะ โอ้โหนายชัยนรงค์ตอนนี้เป็นสามีที่คนยกย่องมาก
ว่าคุณทำใจได้ยังไงเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไร
ภรรยาเขาไปมีใหม่ก็ดีใจด้วยแต่พูดทั้งน้ำตานะ
คือน้ำตาไหลไปด้วยบอกไม่เป็นไรภรรยาไปเจอคนที่ดี
ก็ให้เขาไปมีความสุขเดี๋ยวผมจะบวชตลอดชีวิต
ท่านผู้ชมตามเรื่องนี้มาตลอดส่งข้อความมาคุยกันเยอะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามันมีเรื่องราวที่มันดราม่า
มันรันทศยิ่งกว่านี้อีก ใช่ค่ะหนึ่งคือน้องยี่หวาเด็กหญิง
วัยหกขวบเป็นลูกใครอืมใช่ลูกของนายชัยนรงค์
อดีตสามีหรือเปล่าเรามีข้อมูลมาให้สองที่มันดราม่า
และพีคขึ้นไปอีกก็คือตอนนี้ นางสาววนิดา ท้องค่ะ
ใครคือคุณพ่อของลูกอันนี้คนในครอบครัวบอกนะคะ
คนในครอบครัวบอกแบบนี้ไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเด็กที่อยู่ในท้อง
เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงสองสามปีที่เธอได้เจอกับ
อ้วนสามีใหม่ที่ไปอยู่ด้วยในตอนนี้ เธอยอมรับว่าเธอก็คบซ้อนอยู่
ใช่ ใช่ไหม คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยครอบครัวนี้นะครับ
จะเป็นนางสาววนิดาเป็นพี่ชัยนรงค์เป็นคุณอ้วนสามีใหม่
หรือว่าพ่อแม่ของนางสาววนิดา ยินดีให้เราสัมภาษณ์
ใช่ค่ะ แต่ด้วยหลักของกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัว
เราขออนุญาตเบลอหน้าทุกท่านเอาไว้ก็แล้วกัน นะคะ
เราขออนุญาตให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะเพราะเป็นเรื่องที่เราตามกันมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็อยากจะให้ตามไปจนจบจนปลายทางอะนะคะวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
นักข่าวของเราไปคุยกับคุณพี่ชัยนรงค์อายุห้าสิบหกปีอีกครั้งหนึ่ง
ที่ว่าจะบวชนะนะไปที่บ้านหลังนี้อืมนี่ค่ะไปเจอ
บ้านหลังนี้กลายเป็นไม่มีใครแล้วเหลือคุณพี่ชัยนรงค์คนเดียว
คุณพี่ชัยนรงค์ลาออกเลยนะคะจากการทำงานลาออกจากการเป็นคนสวนของโรงกลึงในจังหวัดอุดรธานี
ลาออกเรียบร้อยบอกว่าผมพร้อมแล้วที่จะบวชตลอดชีวิต
และคุณผู้ชมคะที่คุณพี่ชัยนรงค์จะบวชตลอดชีวิตก็เพราะว่าตอนที่ภรรยากับลูกสาวหายไป
ถึงขั้นไปบนบานสารกล่าวเอาไว้ว่าขอให้ลูกเมียปลอดภัยเถอะ
ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยถ้าปลอดภัยผมจะบวชตลอดชีวิต
และลูกเมียกลับมาอย่างปลอดภัยทำตามที่พูดเอาไว้ก็คือจะไปบวชค่ะ
นายชัยนรงค์บอกว่า ต่อไปนี้ ต้องอยู่ให้ได้
บ้านหลังเดิมที่เคยอยู่ด้วยกัน ที่นอนที่เคยนอนด้วยกัน
สนามย่าหน้าบ้านที่ลูกเคยวิ่งเล่น หลังบ้านที่ตัวเองเคยทำกับข้าว
ให้ลูกกับภรรยากินด้วยกันภาพแบบนั้นมันจะไม่มีอีกแล้ว
ที่ผ่านมาตั้งใจทำงานเป็นคนงานในสวนรายได้วันละสามร้อยบาท
ไม่เคยเก็บเงินไว้กับตัวเองเลยทุกครั้งที่ได้เงิน
ทุกน้ำพักน้ำแรงยกให้ลูกและภรรยาทั้งหมด
เสียใจ ที่ทำดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายเขาก็จากไป
นายชัยนรงค์พาทีมข่าวไปดูรูปค่ะ ครับ
รูปถ่ายกับนางสาววนิดาตอนแต่งงานกันนะคะ
นี่อยู่ที่ฝาบ้านแบบเนี้ยครับ
แล้วก็ไปดูลูกฟุตบอล ที่น้องอีหวาลูกสาววัยหกขวบ
ชอบเอามาเล่นด้วยกันอืมนี่ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ทำให้นายชัยนรงค์ร้องไห้หนักที่สุดก็คือ
กระปุกออมสินหมูน้อยสีชมพูของน้องอีหวาค่ะครับ
นายชัยนรงค์บอกว่าผมซื้อให้เองแหละ ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
อยากจะให้ลูกสาวเป็นคนรู้จักอดออมเก็บเงินจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนผม
ทุกสิ่งทุกอย่างขอเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้
ไม่เอาไปเลยนะคะครับบ้านก็ให้พ่อตาแม่ยาย

สำล้อใช่ใช่ที่ไปส่งลูกส่งเมียตลอดไม่เอาไม่เอาเลย
ทุกอย่างคืออยู่แค่ในความทรงจำเท่านั้น
ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คิดในทางที่ดีว่านางสาววันนิดาก็เลือกทางเดินชีวิตที่มันดีกว่า
ผมจน ผมไม่มีอะไร เห็นทั้งสองคนเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจ
สองคนนี้คือลูกเมียผมมีความสุขผมดีใจ
ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิต
หลังจากนี้จะไปบวชที่วัดในหมู่บ้านใกล้ใกล้

และจะขอบวชตลอดชีวิตหลังจากนี้ค่ะ
คือฮักฮักเขาหลายครับ แม้กระทั่งเคยตัดทิ้ง พี่สาว พ่อแม่เพิ่นบอกเพิ่นบอกก็ยังตัดทิ้ง
มาเอาผู้ที่แล้วมาเลี้ยงมึงมาดู
ผมก็ยังชอบตัดเลยกับพี่เอื้อยพี่สาวผมกับพ่อกับแม่เพื่อนก็เคยบอก
ว่าผมก็ยังบอกเสียใจหลายที่สุดเลย
ที่ว่าทำไปทำดีไปบ่มีประโยชน์หยังความดีหยังจักอย่าง แต่ตอนนี้เราตัดได้แล้ว ครับบ่โกรธบ่
เกลียดหยังทั้งนั้น เห็นเขาไปดีเรา ดีใจ ครับ ครับดีใจครับ
มีคนมาอุปการะเลี้ยงต่อผม

ก็เอาพระเป็นที่พึ่งครับ

เพราะว่า อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ

ดให้ทำบ่แม่นว่าสินั่งอยู่น
สาวของนายชัยนรงค์ค่ะนางจันทิ
วาอายุห้าสิบเก้าปีก็บอกว่าเห็นเรื่องราวของ
น้องชายแล้วสงสารมากน้องชายรักนางสาววันนิดา
และน้องอีหวามากตัวเองยอมอดอะยอมไม่กินแต่ลูกเมียต้องได้กินอะ
ทำงานเป็นคนสวนเงินก็ไม่ได้พอหรอกก็ไปหารายได้เสริมไปเก็บขวดเก็บขยะ
หากบหาเขียดไปขายนะหาเงินให้ลูกเมียค่ะ

กะว่าจะไปทุดงค่ะจะให้ไทยบ้านพระที่บ้านบวชให้แล้วก็จะ ไปทุดง
แกเป็นคนดีมากทำงานกลางคืนก็ไปหากินนะฝนตกฝนอะไรหากบหาปลามาให้เมียไก่

ใช่พี่เคยบอกว่าเดี๋ยวสักสักวันหนึ่งเขาจะทิ้งแกหาให้เขากินไม่ได้
เขาก็จะทิ้งแกเพราะว่าแกแก่แล้วพี่ก็พูดแบบนี้แต่เขาไม่เชื่อเรา
ถ้าพูดเรื่องเมียเขาก็จะโกรธเรา เขาจะไม่คุยด้วยเขาขี่รถขับรถรถกลับบ้านเลย
ไม่อยากพูดกับเรา เราก็เป็นห่วงน้อง
ก็ไม่มีกินเมียก็ไปเซ็นกิน ไปเอาของเขามากินแล้วก็ต้องจ่ายเขา
กู้เท่าแก่มาก็ต้องหักใช้หนี้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ เป็นหนี้เขาอีกเขาก็ไม่ออกใบให้

ก็ไปหาพี่พี่ก็ต้องมาใช้ให้นี่ ว่าน้องสบายตายเนี่ยก็ตายไปเถอะไม่ว่าหรอก
แต่สงสารหลาน ที่ ไม่รู้ว่าตายเป็นตายร้ายดีไม่เห็นศพใช่ไหมล่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่รอปภของโรงกลึงที่ทำงานกับนายชัยนรงค์นะคะ
นายสมศักดิ์พิมพรมอายุห้าสิบสองปีบอกว่าช่วงที่นางสาววนิดากับน้องอีหวาหายตัวไป
นายชัยนรงค์ไปบ่นทุกวัน ว่าทำยังไงถึงจะหาลูกหาเมียเจอ
เนี่ยค่ะเงินที่ได้เนี่ยยกให้ลูกเมียหมดเลย
เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ก็ซื้อให้กับนางสาววันนิดา
แต่สุดท้ายโทรศัพท์เครื่องนั้นที่นายชัยนรงค์เก็บเงินซื้อให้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

เขาว่า บอกว่าแฟนตายมา ร้องไห้ใส่ผมก็ผมก็ให้เหมือนกันนะครับผมก็ร้องเหมือนกันผมสงสาร พอพักหลังมาสองสามวันก็บอกว่า ไม่ตายไปอยู่กับคนอื่นเขาเขาเขาก็ยกมือใส่หัวว่าดีแล้วครับ ดีถ้าหากว่าเขารักเมียผมจริงอะผมชอบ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
ถ้าหากว่าแฟนไปมีผัวใหม่เนี่ยระวังดีนะครับ

นะครับแล้วผมจะไปบวช โอ้โหนี่ค่ะ เพื่อนร่วมงานของนายชัยน ครับ
บอกแบบนี้ส่วนคุณแม่ของนางสาววนิดา
คุณแม่รัชนกก็คุยกับทีมข่าวของเรา

บอกว่าเห็นชีวิตของลูกเขยแล้วโอ้โหสงสารมาก

ให้ลูกสาวกับหลานสาวทุกอย่างแต่ลูกสาว

กับคนอื่นถ้าลูกมีความสุขแม่ก็ห้ามไม่ได้หรอก

ในการตัดสินใจของลูกแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ก็เพิ่งรู้นะ
ว่าตอนนี้นางสาววนิดาท้อง แม่เป็นคนบอก
ค่ะครับแม่ของนางสาววนิดาเป็นคนบอกทีมข่าว
ของเราค่ะ แม่บอกว่าคือวันที่ได้เจอน้องอีหวา อืม

หลานเนี่ยนะ น้องอีหวาพูดบอกว่า

หนูจะมีน้องเหรอ บอกว่าหนูจะมีน้องแล้ว แม่ก็เลยสงสัย ถ้าเกิด
นางสาววนิดามีลูกอีกคนโอ้โหทีนี้

เข้าไปอีกแต่แม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกของนายชัยน
หรือเป็นลูกของในอ้วนแฟนใหม่แม่บอกแม่ไม่มั่นใจค่ะ
แกบ่บอกบ่บอกแต่ว่า มียี่หวาบอกกับยี่หวายี่หวาบอก
ว่าว่าจะมีน้องน้อยเลยยายแต่ว่า
แม่ก็เตรียมใจไว้เสมอแหละคือว่าถ้า
มันอยู่ไปจังไดก็มาหาแม่คือเก่า
แต่เขาก็ว่าจะดูแลให้ดีแล้วเขาก็บอก
วงแม่ก็หมดห่วงอยู่
คุณผู้ชมคะขอต่ออีกหน่อยจะได้ครบถ้วนนะคะจะได้เสมอภาคกันจะได้
ฟังข้อมูลจากหลายมุมสำหรับเรื่องราวชีวิต
จริงที่ยิ่งกว่านิยายของครอบครัวนางสาววนิดา เราคุยกับนาย
ชัยนรงค์อดีตสามีไปแล้ว เราก็เลยต้องไปคุยกับนางสาววนิ ใช่ครับ
ดาแล้วก็ไปที่บ้านของสามีใหม่ก็คือในอ้วนด้วยนะคะในส่วน

ใหม่ครับกับสามีในอ้วนที่ชื่อว่านายบุญมีเนี่ยค่ะแฟน
ใหม่เขาอายุสามสิบหกอ่านี่ค่ะเราก็ตามไปดูว่าชีวิตความเป็น
อยู่เป็นยังไงเราขออนุญาตก่อนเธอก็ยินยอมให้เราไปถ่ายภาพ
นะคะก็อยู่กันในห้องแถวค่ะในลานตากมันอำเภอตาพระยา
จังหวัดสะแก้ว คือในอ้วนแฟนใหม่เนี่ยครับ
เป็นคนสวนก็อยู่ทำงานอยู่ในลานตากมัน
ตรงเนี้ย นางสาววนิดาก็รับจ้างขายของไปครับ
ทั้งคู่ก็มีค่าแรงรวมกันเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ส่วนน้องอีหวาค่ะปิดเทอมนี่นะคะก็นางสาววนิ
ดาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เข้าโรงเรียนแถวนี้แหละแถว
วใกล้ใกล้ที่อยู่นางสาววนิดาบอกว่า
ตั้งแต่มาใช้ชีวิตอยู่กับแฟนใหม่
ที่นี่มีความสุขมาก ในอ้วนดูแลเอาใจใส่ดีมาก
ครับไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะกันไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับนาย
ชัยนรงค์ นางสาววนิดาบอกว่านาย
ชัยนรงค์ตบตีเธอบ่อยค่ะอันนี้ที่เธอกล่าวอ้างนะเธอ
บอกว่านายชัยนรงค์ตบตีบ่อยนี่คือเหตุผลที่เธอไม่อยากใช้
ชีวิตอยู่ต่อกับนายชัยนรงค์เธออ้างแบบนี้และเธอบอกว่าสำ
มากเลยเธออยากจะบอกแบบนี้นะครับน้องอีหวาลูกสาววัย
หกขวบคนนี้ไม่ใช่ลูกของนายชัยนรงค์แต่
เป็นลูกของสามีคนก่อน ที่เลิกกันไป เพราะเขาไปมี
ผู้หญิงคนอื่นเธอก็หอบความช้ำรักกลับมาอยู่กับแม่แล้วมาเจอนาย
ชัยนรงค์ก็เลยแต่งงานกับนายชัยนรงค์ที่อุดรที่อุดร
เธอบอกว่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักพอดีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เป็นวันที่เธอแต่งงานกับนายชัยนรงค์ครับ

มีคนก่อนก่อนนายชัยนรงค์อะค่ะ ที่ว่าไปมีผู้หญิงใหม่
ใช่ แล้ววันงานแต่งงาน ในบาสมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะ
อ่าแต่พอในบาสออกจากงานแต่งงานไป
คุณผู้ชมดูสิมันยิ่งกว่าละครจริงในบาสวิ่งไปกลางถนนให้รถชนตาย
อ่า พอเธอรู้ว่าวิ่งออกจากงานแต่งเธอไปให้รถชนเนี่ย
วิ่งออกมาพร้อมชุดเจ้าสาวครับไปดูในบาส
ในบาสหายใจรวยริน เธอเข้าไปกอดแล้วในบาสก็บอกว่า
ฝากดูแลลูกในท้องด้วย เธอตอบกลับไปว่า โอ้โห
สัญญาว่าจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด นี่ แล้วในบาส
ถอดสร้อยคอให้เธอ แล้วก็แน่นิ่งไป
เธอเล่าอย่างนี้เลยเหรอ เธอบอกแบบนี้
ก็ตามมาตรงในวันที่หนูกำลังแต่งงานกับผู้ชายคนนี้อยู่ แต่งงานกับคนที่ชื่อนายชัยนรงค์นี่อยู่
เขามาเขาก็มาเห็นเขาก็มาผูกข้อไม้ข้อมือแล้วเขาก็ว่าทำไมทำไมต้องทิ้งเราไป
ก็วันวันแต่งงานของเราอะไหนบอกว่าสัญญากันแล้วไงว่าจะไม่ทิ้งกัน
จะไม่ทอดทิ้งกันไปไหนแต่เขาก็รู้แล้วแหละว่าเราอะตั้งท้องเด็กคนนี้อยู่
ไหนบอกว่าเราจะอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันจะไม่ทิ้งกันไปไหนเขาก็ว่าอย่างนี้
เออก็เลยว่าเออเรื่องมันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไปเถอะ
อย่ามา ลึกพื้นอะไรมันอีกเลยเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะอะไรแบบนี้
ขอใช้ชีวิตอยู่กับคนใหม่ซะต่างคนต่างไปก็คิดว่าอย่างนี้
พอเขาวิ่งออกไปถนนได้ยินแต่เสียงรถมันดังปั้งทีเดียว
เราก็เลยวิ่งออกไปดูว่าใช่แฟนเราไหมจ้ะใช่แฟนเราไหม
พอวิ่งออกไปดู รถกระบะก็อยู่ตรงนี้
คนกระเด็นมาอยู่ตรงหน้าร้านค้าพอดีตรงที่หน้าร้านค้าเก่าตายไหมครับตายค่ะ
เขาตายในวันนั้นเลย ค่ะ ตอนแรกหนูก็วิ่งไป
วิ่งไปก็ไปกอดศพเขากอดศพเขาว่าทำไมต้องทำแบบนี้
พี่ไม่สงสารพ่อกับแม่พี่บ้างเหรอไหนคนที่อยู่ข้างหลังพี่อีกล่ะ
ตั้งหลายคนตั้งหลายอีกชีวิตเขาฝากความหวังไว้กับพี่แค่คนเดียว
หนูก็ว่าอย่างนี้ต้องพูดไปแล้วก็ร้องไห้ไป
แล้วก็เขาก็บอกว่าคำสุดท้ายที่เขาบอกกับน้องว่า
ฝากดูลูกเขาด้วยนะถ้าเขาเป็นอะไรไปเขาก็พูดแค่นี้
แล้วเขาก็ถอดสร้อยที่คอเขากับแหวนวงหนึ่งมาให้
แล้วเขาก็พอหนูจับมือเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวหนูดูแลเอง

โอ้โห คุณภาคภูมิดูสิ
ผมดูละครชีวิตดูหนังชีวิตมาตั้งหลายเรื่อง

โอ้โหจริงเราเล่าเองเรายังแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยอะ
เท่ากับว่าหลายท่านที่เป็นห่วงกันอยู่ว่าเออแล้วอย่างนี้พี่ชัยนรงค์เขา
โอ้โหลูกเขาเนี่ยก็ต้องถูกแยกมาไม่ได้เจอพ่อ
แม้พ่อบอกจะไปบวชก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นยังไง
ตกลงวนิดาบอกว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ของพี่ชัยนรงค์
แต่ว่าเขาก็เลี้ยงของเขามาตั้งแต่ยังตั้งอยู่ในท้อง
พี่ชัยนรงค์บอกรักมากรักเหมือนลูกแท้
ก็วันแต่งงานกันยังอยู่ในท้องอยู่เลยใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเรื่องของในอ้วนสามีคนใหม่คนนี้คนล่าสุดคนนี้
นางสาววนิดาบอกว่าก็ยอมรับผิดที่แอบคุย
แอบคุยมานานสามปี สามปี ระหว่างอยู่กินกับคุณพี่ชัยนรงค์เนี่ย โอ้โห อ่า
คุยกับในอ้วนมาสามปีรู้จักผ่านเพื่อนอีกที
เธอบอกว่าจะรักในอ้วนเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ถึงแม้วันข้างหน้ามีเหตุต้องเลิกรากันหรือมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
เธอจะใช้ชีวิตอยู่กับลูกไม่มีใครแล้วเข็ดแล้วกับชีวิตรัก
ผิดไหมที่คบชู้ผิดแต่หนูหมดพูดถึงว่าหนูหมดรักผู้ชายคนนั้นไปแล้ว
โดนหลอกมาเจ็บมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็เออลองเสี่ยงดู
เผื่อค่าเขาหลอกอีกแล้วก็ขออยู่กับลูกไปอย่างนี้ตลอด
ก็คิดกับสัญญากับตัวเองไว้ ถ้าโดนผู้ชายคนนี้หลอกอีกทีนึง
เราจะไม่ขอมีใครอีกจะขออยู่กับลูกไปแค่สองคน
ตามภาษาแม่กับลูก ก็จะขอดูแลครอบครัวไปด้วย
เลี้ยงลูกไปด้วยอะไรประมาณนี้
ทีนี้ค่ะในอ้วนค่ะสามีใหม่เนี่ยค่ะก็บอกว่า
หลังจากได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับนางสาววนิดามีความสุขดี
เพราะว่าวานิดาก็เป็นคนง่ายไม่เรื่องมาก
น้องอีหวาถึงแม้ไม่ใช่ลูกแท้ก็รักเหมือนลูก
สัญญาว่าจะรักวนิดาไปจนแก่เท่า
ผมก็จะรับผิดชอบทุกอย่าง จนว่าจนเท่าจนแก่ไปด้วยกันนะป่ะผมคิดอย่างนี้ผมคิดยิงยาวเลย นั่นที่เขาผ่านมาแล้ว
ก็ให้มันผ่านไปเราก็เริ่มต้นใหม่ เดินทางเส้นเดียวกันไปเลย ยาว อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะไม่ นอกใจอะไรเขาไม่ให้เขาเสียอกเสียใจอย่างเงี้ยนะ อืม คือภาพมุมนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยคือความจริงอ้วนเนี่ยเขาเป็นคนบุรีรัมย์ อ่า

คือพ่อกับแม่ของนางสาววนิดาเอง
มาดูให้ก็แล้วกันค่ะแล้วก็เนี่ยฮะทาง
คุณวนิดาคุณอ้วนเขาก็ยินดีอนุ
ครั้งใหม่ของเขาเนี่ยเช็ดโซฟงโซฟาเนี่ย
เตรียมที่สัมภาษณ์ให้เลยเห็นไหม เห็นไหมว่าเนี่ยเออ
เขาเอาละวนิดาเขาบอกเขายอมรับผิด ที่เขาคบซ้อน ค่ะ
มีผู้ชายคนอื่นระหว่างที่คบกับพี่ชัยนรงค์แต่ว่ามันก็ด้วยเหตุผลนู่นนี่นั่น
แต่ว่าเนี่ยเขายืนยันว่าตอนนี้เขามีความสุข
ทีมข่าวของเราจะกลับอยู่แล้วจบประเด็นนี้ก็เออไม่เป็นไรนะ
มีความสุขดีนะอะไรอย่างนี้นะแต่สุดท้ายนางสาววิดาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับ
ทำไมอะ ชวนกินข้าวเหรอ ขออีกนิดนึง ไม่ใช่
เรากำลังจะมีข่าวดี กำลังจะมีข่าวดีเพราะเธอท้อง มีข่าวดีเหรอ
ท้องเหรอเธอบอกว่ายังไม่ได้ไปตรวจแบบจริงจังนะ
แต่เธอมั่นใจว่าเธอกำลังท้องอยู่เพราะมีอาการของคนท้องเลย
ปวดหัวอาเจียนอยากกินของเปรี้ยวเธอบอกตอนท้องน้องอีหวาก็รู้สึกแบบนี้
เธอบอกเธอดีใจมาก ทางฝั่งสามีใหม่ก็ดีใจเหมือนกัน ครับ
อ้วนบอกเลยว่าดีใจมากที่วันนิดากำลังจะมีลูก
ถ้าลูกในท้องเป็นผู้ชายเดี๋ยวจะปิดซอยเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลย
เพิ่งจะเริ่มมีอาการ มีอาการอาเจียนและเวียนหัว
ประมาณเนี้ย เพิ่งเริ่มมีอาการนะ เดี๋ยวรอตรวจอย่างละเอียดอีกทีนึง ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อย่างที่แม่ของนางสาววนิดาบอกอะบอกว่าก็ระหว่างนั้นก็ไม่รู้ว่ายังไงอยู่
ลูกเขยเก่ากับลูกเขยใหม่อะไรยังไง

คิดว่าเรื่องจะหักมุมไปมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปมาเนี่ย

เดี๋ยวผมหักมุมให้สุดยิ่งกว่านี้อีก อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าเราไปที่จังหวัดบุรีรำด้วย

คืนวันนั้นมันไปยังไงมายังไงที่ตำรวจเขาไปตามจนเจอ
ทีแรกคิดว่าถูกฆาตกรรมไปแล้วหรือเปล่า

นี่คือบ้านของในอ้วนที่บุรีรำนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปนี่นะฮะ
ได้เจอกับพ่อของในอ้วนพ่ออายุเจ็ดสิบสามแล้วนะชื่อสมคิดนะครับ
โดยบอกว่าอ้วนเขามีอาชีพรับจ้างตัดอ้อยอยู่ที่ปากช่อง
เวลาเสร็จงานเขาก็จะกลับมาอยู่บ้านที่บุรีรำ
แล้วมีอยู่พักนึงเนี่ยพักใหญ่ก่อนหน้านี้อ้วนมาบอกว่า
เดี๋ยวผมจะพาเมียมาอยู่ด้วยนะพ่อ พ่อก็ยังงงอยู่ว่า อืม
ไปแอบมีเมียตอนไหนไม่รู้มาก่อนนะครับ
แล้วอ้วนก็พาวนิดามาอยู่ด้วยที่บ้านพร้อมกับน้องอีหวา
ลูกสาวของวนิดาวัยหกขวบ มาอยู่สักสามสี่วันในช่วงนั้นเนี่ย
น่าจะเป็นช่วงยี่สิบหกกุมภา แล้วอ้วนกับวนิดาก็ไปหางานทำที่สะแก้ว
ฝากน้องอีหวาไว้ให้พ่อดูแลนะพ่อก็คอยหาข้าวให้กินแล้วก็พาไปฝากโรงเรียนแล้วด้วยนะจะให้เข้าโรงเรียน
ปฐมแถวใกล้ใกล้บ้าน หลังจากนั้นสี่วันน้องอีหวาเนี่ยร้องไห้ร้องไห้หนักมากแบบคิดถึงแม่
ก็ต้องโทรไปเรียกให้วนิดาเนี่ยมารับไปอยู่ด้วย
กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีตำรวจมาที่บ้านที่บุรีรำนะครับ
แล้วก็มาเจอนางสาววนิดากับลูกสาวนะครับ
ก็เลยพาทั้งคู่กลับไปที่อุดรธานี อ้วนก็ไปด้วยนะครับ
ก็เป็นไปตามข่าวพ่อของอ้วนบอกก็เหมือนกับที่ทุกคนได้ยินข่าว
คือนางสาววนิดาเขาก็ได้ไปเจอครอบครัวเก่าของเขาไปเจอสามีเก่าของเขา
เรื่องมันก็โอละวนโอละเวงไปอย่างที่เราทราบข่าวกัน ค่ะ
ทีนี้นักข่าวเขาก็เลยถามพ่อของในอ้วนนะฮะ
ว่าพ่อแล้วอันนี้ลูกชายเขาก็ตัดสินใจมีเมียแล้ว
ไปมีชีวิตคู่ไปอยู่ที่สะแก้วแล้ว แล้วทีนี้พ่อจะเอาไงอะ
แล้วอะอยู่ที่บุรีรำคนเดียวเหรอค่ะพ่อบอกว่าอ๋อก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขา
เพราะว่าอ้วนก็ไม่ใช่ลูกชายผม พ่อบอกว่าอ้วนเนี่ยเป็นลูกติดของเมีย
เป็นเมียคนล่าสุดของของคุณลุงสมคิด นักข่าวเราเลยถามอ่าแล้ว
แล้วลุงมีเมียกี่คนอะอ๋อผมมีเมียสิบเอ็ดคน โอ้ย เมียแต่ละคนก็มีลูก
แต่ไม่รู้คนไหนเป็นลูกของลุงเขาบ้างอะแต่เอาเป็นว่าเมียคนล่าสุดคนที่สิบเอ็ดเนี่ย เป็นลูกอ้วนเป็นลูกของเมียคนล่าสุดคนที่สิบเอ็ดแต่เป็นลูกติด ลุงก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่ต้อง ห่วงลุงลุงก็
เพราะว่าอ้วนไม่อยู่ลุงมีลูกอีกสิบคน

ขอให้รักกันนานฝากบอกอ้วนไป

มาพีคที่สุดก็ลุงสมคิดนี่แหละ

มันก็เป็นมุมของชีวิตนะเนาะใช่ใช่

ก็ทิ้งไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศพของผู้หญิงคนนั้น

จุดเริ่มต้นแห่งเรื่องนี้ซึ่งตำรวจก็ต้องตรวจสอบต่อไป